เหตุการณ์นี้ค่ะที่นครราชศรีมาเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
พ่อตาบุกไปยิงลูกเขยถึงบ้านจนเสียชีวิตค่ะ
คือพ่อตาเนี่ยพอยิงลูกเขยเสียชีวิตก็ขับรถไปมอบตัวกับตำรวจ
วันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพพ่อตาเล่าให้ฟัง
ว่าสาเหตุที่โกรธมากถึงขั้นบุกไปยิงถึงบ้านของลูกเขยเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าลูกเขยคนนี้ก่อนหน้านี้มาพาลูกสาวพ่อหนีออกจากบ้านไป
คือพาแบบเอาไปอยู่ด้วยเลยอะจนไปอยู่กินกันมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
พ่อตาบอกว่าก็โกรธแหละแต่เขาก็อะคบหากันอยู่กินกันจนมีลูก
แต่ปัญหาก็คือพออยู่กินกันเป็นครอบครัวกลายเป็นว่าลูกเขยคนนี้
ทำร้ายร่างกายลูกสาวพ่ออยู่เป็นประจำ ชอบกินเหล้า ครับ
ชอบแบบทำร้ายร่างกายวันที่เกิดเหตุคือลูกสาวโทรไปฟ้องพ่อบอก
โดนทำร้ายอีกแล้วอะพ่อบอกทนไม่ไหว
ไปหาถึงบ้านเจอลูกเขยยืนอยู่ยิงใส่เลยนะคะจนลูกเขยเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สองบ้านโคกสง่าอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาตำรวจสพนสาหร่าย
ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพบศพนายสมโพธิพิมพิสาร
หรือหนึ่งอายุยี่สิบหกปีเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ
ถูกยิงเข้าที่ราวนมซ้ายเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
พยานในที่เกิดเหตุบอกว่าคนก่อเหตุก็คือ
พ่อตาของผู้เสียชีวิตนะคะนายชูเชิดหวังคกลาง
หรือในใหญ่อายุห้าสิบเอ็ดปีตำรวจก็ออกตามตัวในใหญ่นะคะ
แต่ช่วงสองทุ่มนายใหญ่ไปมอบตัวเลยกับตำรวจที่สพนสาหร่าย
ก็มีการตรวจค้นในรถกระบะมิซูบิชิสีขาวทะเบียนผอพึ่งคอควาย
สามศูนย์หกศูนย์นครราชศรีมานี่นะคะคันนี้
ก็เจอปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปด
ไม่มีทะเบียนมีกระสุนสองนัด ก็ยึดไว้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
ครับ วันนี้ตำรวจคุมตัวในใหญ่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ใหญ่บอกว่าเมื่อปีที่แล้ว ในหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกเขย
พาลูกสาวพ่อหนีไปอยู่ด้วยไม่มีการขอคำมา
ไม่มีการบอกกล่าวอะไรเลยอืมพ่อก็ไม่ว่าอะไร
เพราะเขาก็ไปอยู่ด้วยกันจนมีลูกด้วยกันคนนึง
แต่ในหนึ่งพอทำงานได้เงินมาก็เอาแต่กินเหล้า
เล่นการพนัน พอไม่มีเงินก็ทุบตีลูกสาวพ่อ
ลูกสาวพ่อเนี่ยหูไม่ค่อยได้ยินตาก็ไม่ค่อยดี
ที่ผ่านมาพ่อก็รู้มาตลอดว่าลูกสาวถูกในหนึ่งทำร้ายร่างกายอยู่เป็นประจำ
ช่วงเย็นวันเกิดเหตุในหนึ่งก็ทำร้ายร่างกายลูกสาวพ่ออีก
ลูกสาวก็เลยโทรศัพท์ไปบอกพ่อว่าถูกในหนึ่งตีอีกแล้ว
พ่อก็ทนไม่ไหวบอกทนไม่ไหวจริง
ขับรถกระบะออกจากบ้านค่ะไปบ้านลูกสาวที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ห่างกันไปประมาณกิโลหนึ่งพอไปถึงบ้านลูกสาว
ถือปืนลงจากรถไปเลยนะคะเดินตรงไปถีบประตูเลย
เห็นในหนึ่งลูกเขยยืนอยู่ยิงใส่ในหนึ่งไปนัดหนึ่ง
ในหนึ่งซุดลงกับพื้น หลังเกิดเหตุก็ขับรถไปมอบตัวกับตำรวจ
อันนี้คือคำให้การของในใหญ่ผู้ก่อเหตุนะคะเพราะว่าในหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้ว
ก็เป็นข้อมูลจากฝั่งผู้ก่อเหตุฝั่งเดียว ญาติญาติของนายใหญ่
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพนสาหร่ายด้วยค่ะครับ
นางยาธิดากรติกุลวงอดีตภรรยาของนายใหญ่
เล่าให้ฟังว่าเธอเลิกรากับอดีตสามีไปเกือบยี่สิบปีแล้วไปทำงานที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์
อดีตสามีเป็นคนดูแลลูกอยู่ที่ปากช่องเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของอดีตสามี หลังจากอดีตสามีไปมีภรรยาใหม่
ก็ยกบ้านให้ลูกสาวกับลูกเขยอยู่ด้วยกัน ลูกเขยกับลูกสาวเริ่มคบกัน
หลังจากที่ลูกเขยมารับจ้างเป็นคนงานก่อสร้างกับอดีตสามีได้ประมาณปีกว่า
แต่ลูกเขยเป็นใครมาจากไหนครอบครัวไม่มีใครรู้รู้แค่ชื่อเล่นว่าในหนึ่ง
พอเริ่มคบหากับลูกสาวพยายามพาลูกสาวหนีไปหลายรอบ
เธอพาไปแจ้งความสุดท้ายทั้งคู่ก็กลับมา
ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดก็เป็นห่วงลูกนะคะเพราะรู้ว่าลูกเขยคนนี้ชอบทำร้ายร่างกาย
ตบทั้งตีทั้งชกทั้งต่อยเกือบทุกวันลูกเขยทำร้ายร่างกายหลานสาววัยห้าเดือนด้วย
หลังจากนี้ก็คงไม่มีใครดูแลหลานสาวลูกสาวกับหลานสาวแล้วก็ยิ่งเป็นห่วง
อยากจะพาลูกสาวไปอยู่ด้วยค่ะ
เขาชื่อหนึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นใครลูกเต้าเหล่าใครมาจากไหนประวัติเป็นยังไงไม่รู้ ก็คือเอามาทำงานก่อสร้างที่บ้านประมาณสองอาทิตย์แล้วเขาก็ มาได้กับลูกสาวสักพักเขาก็จะพาเขาพาลูกสาวหนีก็มาแจ้งความที่นี่ แล้วทีนี้พอเอาไปเขาก็ไปตีกันตีกันแล้วลูกก็กลับมาหา
เราก็ดีใจว่าลูกกลับมาหาสักพักเขามางัดหน้าต่างบ้าน
พาลูกหนีออกไปอีกข้างห้องที่ไปเช่าให้เขาอยู่
เขาก็บอกว่าโทรไปบอกกลางดึกว่าไอ้หนึ่งมันตีลูก
ลูกก็ออกมายังไม่ถึงสิบวันเลย
ตีทั้งลูกตีทั้งเมียร้องไม่ได้นอนเลยมันเขียวหมดเลยเนี่ย
เขาก็บอกอย่างนี้เนอะแม่ก็ไม่กล้าไปดู
ไม่อยากไปดูเพราะว่าลูกรักเขามากเข้าข้างเขาหมดเลย
กลัวแต่จะไปทำร้ายผัวอะไรอย่างนี้
กลัวแต่จะเกลียดผัวไม่ชอบผัว
พี่ก็เลยปล่อยให้เขาอยู่ให้ลูกไปอยู่บ้านหลังนั้น

แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าเช่า
แล้วพี่จะไม่อยู่อยู่ไม่ได้อยู่แล้วมันเห็นแล้วมันมันทนไม่ไหว
ก็เลยบอกว่าให้เขาอยู่บ้านพี่แล้วก็ไปดูลูก
ทีมข่าวก็คุยกับนางเสาแตงอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นลูกสาวของผู้ก่อเหตุเป็นภรรยาของผู้ตาย

เธอก็บอกว่าตั้งแต่คบกัน
อยู่กินกันกับผู้ตายเนี่ยนะ
ถูกทุบตีมาตลอดจริง

โดยเฉพาะเวลาที่กินเหล้าเมามาแล้วเนี่ย
มาหาเรื่องตลอดทำร้ายเธอตลอด
ช่วงเย็นเมื่อวานสามีก็กินเหล้าจนเมา

พอพ่อมาถึงก็พังประตูเข้าไป

ก็ไปมอบตัวกับตำรวจเลย

หลังจากที่ครอบครัวของในใหญ่ผู้ก่อเหตุ

เหลือแค่ข้าวของของผู้ตายนะคะ

ในชอบขอมีกลางอายุห้าสิบปี
เป็นน้องชายของในใหญ่ผู้ก่อเหตุ
บ้านอยู่ติดกับบ้านหลานสาว

ผู้ตายกับหลานสาวทะเลาะกันบ่อย
เกือบทุกครั้งที่พี่ชายของเขาก็คือผู้ก่อเหตุ

ก็คิดว่าตัวพี่ชายเขาเนี่ย
ตัวในใหญ่น่าจะทนกับพฤติกรรมของลูกเขยไม่ไหวจริง
ปกติแล้วพี่ชายก็ไม่ได้เป็นคนใจร้อน

เป็นคนดูแลทั้งลูกสาวและลูกเขยด้วย
แต่ด้วยความที่คงรักลูกสาวเป็นห่วงลูกสาว
เห็นว่าถูกลูกเขยทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้งจนทนไม่ไหว

คือเข้ามาแบบมาเคลียร์แบบนี้หลายรอบไหม
เคยได้ข่าวว่ามาเตือนบ่อยครับครับ

แต่ก็ยังคงเห็นได้ข่าวว่าทะเลาะกันอยู่เรื่อย
เหมือนไม่เชื่อฟังครับลูกสาวดูแลมาตลอดเลยครับ
ตอนเขาไปอยู่ที่บ้านนู้นเขาก็มาดูแลอยู่
แล้วก็งานทำแต่งานอย่างเดียว
ไม่มีจะมาจุนเจือครอบครัว
อย่างพ่อเขาก็ต้องหามาให้
ในชอบก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าก็แปลกเหมือนกัน
เพราะว่าที่ดินตรงนี้ไม่ว่าใครจะย้ายเข้ามาอยู่

มีเรื่องมีราวทำให้ต้องย้ายออกไปตลอด
ที่ผ่านมาเคยมีคนมาเช่าอยู่หลายรายนะคะครับ
อยู่ได้ไม่เกินสามเดือน
มีเรื่องต้องย้ายออกทุกราย

หลานสาวกับผู้ตายเพิ่งย้ายมาอยู่ไม่ถึงสามเดือนเหมือนกัน
ก็มามีเรื่องมีราวเหมือนกัน
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะ
ก็สังเกตเห็นมีนี่ค่ะสติ๊กเกอร์แปะเอาไว้บนผนังในบ้าน

แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะคะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็มีคนมาเช่าอยู่หลายราย
ทางคดีค่ะตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาในใหญ่ผู้ก่อเหตุสามข้อหา
นุญาตพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตจะนำตัวฝากขังศาลที่สีคิ้วนะคะในวันพรุ่งนี้
ส่วนศพของนายสมโพธิพิมพิสารผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะญาติเตรียมไปรับศพที่โรงพยาบาลปากช่อง
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้ค่ะครับ